มาดูอีกหนึ่งเรื่องคือปกติทุกวันศุกร์ที่ผ่านมา
จะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีสักประมาณหกโมงเย็น
ออกมาบอกถึงสถานการณ์ออกมาบอกถึงความเคลื่อนไหว

ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีออกมาพูดบอกว่า
เตรียมส่งจดหมายเปิดผนึกเชิญ ยี่สิบ มหาเศรษฐีไทย
ร่วมเป็นทีมไทยแลนด์เพื่อหาทางออกปัญหาโควิด สิบเก้า
กรณีนี้โอ้โหก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะเป็นจะเป็นรัฐบาลเตรียมขอเงิน

ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะคะ

จากมหาเศรษฐีในไทย

นายกรัฐมนตรีก็ออกมากล่าวถึงกรณีนี้แหละค่ะ
ที่นายกรัฐมนตรีออกแถลงการ

เชิญชวน ยี่สิบ มหาเศรษฐีไทย

รัฐบาลเตรียมขอเงินจากมหาเศรษฐี
ก็มีการออกมาชี้แจงค่ะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ดูเกี่ยวกับรายชื่อ ยี่สิบ คน
แต่ดูในส่วนของเนื้อหาและข้อความที่เขียนในจดหมายเท่านั้น
โดยยืนยันว่าจดหมายไม่ได้เขียนไปขอเงิน
ซึ่งในสัปดาห์หน้าทุกอย่างจะชัดเจน เพราะว่านายกจะดูในรายละเอียดเองทั้งหมด
ขณะที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลกล่าวว่านายกมีความตั้งใจนะคะ
อยากจะเปิดรับฟังความเห็นของทุกๆคนโดยตรง ไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินเป็นหลัก
แต่ว่าต้องการระดมความเห็นความคิดความเห็นจากทุกภาคส่วน
เพื่อให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั่นเอง
ส่วน ยี่สิบ รายชื่อที่มหาเศรษฐีเนี่ยนะคะ รายชื่อมหาเศรษฐีเนี่ยจะเป็นใครบ้าง
ยังไม่มีข้อมูลที่จะเปิดเผยออกมา ทีนี้เราก็ไปดูกัน อืม
ก็มีการไปดูกันนะคะ ยี่สิบ มหาเศรษฐีที่นายกรัฐมนตรีจะทำจดหมายถึงนั้นเนี่ยเป็นใครยังไง
ก็มีการไปดูกัน มีรายงานว่าแม้นายทักษิณชินวัตรจะอยู่ในลำดับที่
หก ของการจัดลำดับมหาเศรษฐีของนิตยนิตยสาร Forbes Thailand
แต่ก็ไม่ได้รับเชิญนะคะให้อยู่ในยี่สิบรายชื่อนี้
ให้ร่วมเป็นทีมไทยแลนด์นี่แหละแต่ว่าพอดูดูไป
มีรายชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ แม่ของนายธนทร
รวมอยู่ในยี่สิบรายชื่อนี้ด้วย จะส่งไปไหมอะ จะส่งไหมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูเป็นลำดับที่สิบสามนะแม่คุณธนทรเนี่ย
แล้วมีอีกหนึ่งคนน่าสนใจคือคุณวิชัยทองแตง
อดีตทนายความของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
นี่ก็เป็นหนึ่งในทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคนด้วย รอดูรอดู
จริงทุกท่านเขาก็ช่วยอยู่แล้วล่ะในทางที่เขาช่วย
แต่ว่าก็อยากจะเอามาระดมความคิดเห็นเพราะถือว่าเป็นผู้อาวุโสของสังคม
อาวุโสทั้งเรื่องของฐานะทั้งเรื่องของวัยวุฒิด้วยนะ ก็ช่วยกัน ช่วยกันแก้ปัญหา
และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจด้วย